สภาพอากาศปลายฤดูร้อนของประเทศไทยแปรปรวนหนักค่ะ
เห็นแดดเปรี้ยงแต่ก็มีฝนตกลงมา
หลังจากฝนตกแดดก็กลับมาร้อนอีก

จากฤดูร้อนไปเป็นฤดูฝน
ซึ่งหลังจากนี้ประเทศไทยอาจจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
หลายคนสงสัยค่ะว่าไต้ฝุ่นหว่องฟงที่พัดเข้าถล่มฟิลิปปินส์
มีอิทธิพลกระทบประเทศไทยหรือเปล่า
จากการตรวจสอบค่ะไม่พบว่าอิทธิพลของใต้ฝุ่นหว่องฟง
ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกมากขึ้นแต่อย่างใดค่ะ
เราไปชมวินาทีที่ไต้ฝุ่นพัดถล่มฟิลิปปินส์กันค่ะ
ไต้ฝุ่นในครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนประชาชนจำนวนมากนะคะ
นอกจากนี้ยังสามารถวัดความเร็วลมได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะคาดว่าไต้ฝุ่นหว่องฟงจะเคลื่อนตัวไปยังตอนเหนือของฟิลิปปินส์
และเคลื่อนออกทะเลไปยังตอนเหนือของเกาะลูซอนนะคะ